เอาล่ะส่วนช่วงนี้ไปดูเรื่องราวดีกันหน่อย
เรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้
ยุคสมัยนี้เนี่ยทำงานอย่างเดียวมันไม่พอแล้วคุณผู้ชมต้องมีอาชีพเสริม
อย่างคุณลุงท่านนี้นะคะเว้นว่างจากการทำนาแล้วก็ยังมาแกะสลักค่ะ
ซึ่งสร้างรายได้เป็นหลักหมื่นเลยนะคะ
ไปดูฝีมือก่อนนะคะเป็นอย่างไร
เราไปรู้จักนายอินผายวงจุมปูค่ะเล่าให้ฟังบอกว่าจริงแล้วเนี่ยก็มีอาชีพทำนาแหละ
แต่ว่าเวลาว่างชอบไปหาเศษไม้จากหัวไร่ปลายนามาแกะสลักค่ะ
นี่แหละเศษไม้แบบนี้ที่เรามองแล้วก็ไม่เห็นว่ามันจะมีประโยชน์หรือเอาไปทำอะไร ใช่ ต่อยอดอะไรได้
แต่ว่านายอินไผ่เนี่ยนะคะก็เริ่มแกะสลักไม้เนี่ยให้เป็นรูปเป็นร่าง
จากรูปช้างตามที่เรียนมาจากจังหวัดแพร่ จากนั้นก็พัฒนามาเป็นรูปต่างๆเป็นลักษณะต่างๆสวยงามค่ะ
เอาไปฝากขายตามร้านขายของที่ระลึกใครๆมาเห็นก็โอ้โหชื่นชมแล้วก็บอกกันปากต่อปากว่าเนี่ยมันมีผลงานแกะสลักออกมาหลากหลายสวยงามแบบนี้นะคะ ครับ
ปัจจุบันนี้ก็มีลูกค้าอยู่ทั่วจังหวัดพะเยาเลยค่ะก็นำเอาเศษไม้มงคลนะคะอย่างไม้สักไม้กันเกลาไม้ขนุนมาจ้างให้แกะสลักเป็นรูปช้างในแบบต่างๆค่ะ
ก็คือมีทั้งเหมือนจากเป็นนูนต่ำนูนสูงหรือเป็นทั้งตัวเลยก็มีเหมือนกันนะคะส่วนราคาก็ขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็ความยากง่ายนะคะ
ส่วนชิ้นงานที่แกะแล้วราคาจะอยู่ที่ขนาดนะคะก็แล้วแต่เหมือนกันแต่ก็สร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ
ใครเห็นแบบนี้ชอบงานฝีมือลักษณะนี้อยากจะอุดหนุนนะคะหรือสนับสนุนโทรศัพท์ไปสอบถามพูดคุยได้เลย
หมายเลขนี้แหละ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง นายอินผาอยู่ที่จังหวัดพะเยานะคะ
ถ้าโทรไปแล้วไม่รับก็แสดงว่ากำลังป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกป๊อก ป๊อก ป๊อกป๊อกป๊อกอยู่ ใจเย็นๆหน่อยละกันนะกำลังแกะสลักอยู่ กำลัง
เพราะว่าใช้เวลา ต้องใช้เวลาด้วยนะคะแล้วก็ได้เรื่องของแบบสมาธิด้วย
จริงใครที่ชอบสะสมพวกแบบไม้หรืออะไรอย่างนี้ก็น่าจะลองเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้ด้วยนะจ๊ะ